อย่างที่เคยบอกเนาะอะไรที่อยู่ในโลกออนไลน์อะค่ะ

การจุดประเด็น จุดประเด็นใช่
คือจุดตั้งต้นคือน้องอะเซลฟี่ตัวเองแบบร้องไห้ใช่ไหมแล้วบอกว่าแบบไม่ไหวแล้ว

แต่ว่าสิ่งที่คิดกับสิ่งที่เป็นมันไม่ใช่เลย

คือโอ้โหตรวจคนไข้ทั้งคืน
แล้วก็ชาร์จคนไข้กองตรงหน้าอีกเป็นสี่สิบเคส
คนไข้ล้นโรงพยาบาลไปจนถึงนู้นหน้าประตูอะไรอย่างนี้

มันไม่ไหวนะกับหมอคนนึงเขาทำไม่ไหวจริง
ซึ่งประเด็นนี้เขาบอกว่าจริงแล้วก็ไม่ใช่แค่น้องปุ๋ยเม่คนเดียว

ผู้อำนวยการโรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ
ในฐานะประธานคณะกรรมการโรงพยาบาล

สถานการณ์บุคลากรทางการแพทย์
ลาออกจากระบบราชการตอนนี้คือเรื่องจริง
ไม่ใช่แค่แพทย์ไม่ใช่แค่หมอนะคะ
พยาบาลเอ่ยเพศัตว์เอ่ยออกค่ะ
พบมากในบุคลากรที่ทำงานระบบราชการต่างจังหวัด
ถามว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่หรือเปล่า
หมอบอกไม่ใหม่นะมันคือปัญหาที่มีมานานแล้ว
แต่มันเริ่มสะท้อนให้เห็นชัดเจนมากขึ้นจาก สาม ปัจจัย
คือภาระงานที่มันเพิ่มมากขึ้น
จากทัศนคติของบุคลากรรุ่นใหม่ที่เปลี่ยนไป

ครองชีพไม่สอดคล้องกับสภาวะการปัจจุบัน
โอกาสศึกษาต่อแล้วก็การถูกฟ้องร้องจากการรักษาคนไข้
คือหลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยความต้องการบุคลากรในภาคเอกชนหรือต่างประเทศมีมากขึ้น
คนก็ออกจากระบบราชการไปเป็นหมอโรงพยาบาลเอกชนกันหมด เพราะว่าค่าตอบทงตอบแทนอะไรมันต่างกันเยอะ
แล้วหลังหมอเป็นหมอสกินเยอะด้วย เยอะด้วยจริง ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งปัญหานี้ค่ะทางประธานคณะกรรมการโรงพยาบาลกลุ่มสถาบันแพทย์แห่งประเทศไทยก็บอกว่า
เคยหารือกับกระทรวงสาธารณสุขตั้งแต่ต้นปีแล้วต้นปีนี้และยังต้องหารือกันอีกด้วย
ก็ยอมรับว่าปัญหาเนี่ยมันคือประเด็นเรื่องการบริหารจัดการงบประมาณกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
มันทำให้ภาระการทำงานของหมอเพิ่มขึ้น
โรงพยาบาลหลายแห่งเป็นระบบที่ใช้คนทำงานอยู่
ซึ่งจริงแล้วเขามองว่ามันควรที่จะใช้เทคโนโลยีมาแทนได้แล้ว
เช่นระบบสารสนเทศในโรงพยาบาลหรือการใช้หุ่นยนต์จัดยามันควรเกิดขึ้นได้แล้ว
ก็ไปถามนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
วันนี้นายกประชุมคอรมอลใช่ไหมคะ
หลังจากประชุมเสร็จก็เลยถามว่าเออนายกรู้เรื่องนี้หรือยังตกลงมันยังไงอะ
นายกบอกว่ารู้แล้วเรื่องนี้นายอนุทินเนี่ยเสียหนูเนี่ย
มารายงานเรื่องนี้แล้วในฐานะรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข
คนที่รับผิดชอบโดยตรงก็ถามไปยังกระทรวงแล้ว
เรื่องต้นก็มีปัญหาเรื่องงบประมาณจำกัดในการบรรจุข้าราชการนี่แหละ
ซึ่งรัฐบาลก็ให้งบประมาณบรรจุไปแล้วสี่หมื่นคน
แต่มันไม่เพียงพอเพราะอะไร
เพราะข้าราชการเนี่ยมันมีหลายระดับไม่ได้เป็นหมออย่างเดียว

เรื่องแพทย์ผมทราบแล้วล่ะแล้วผมก็ผมก็
ติดต่อสอบถามไปทางกระทรวงแล้วปรากฏว่ามันมันก็มีปัญหาอย่างหนึ่ง
คืองบประมาณจำกัดในเรื่องของการ บรรจุข้าราชการใช่ไหมซึ่งรัฐบาลนี้แหละ
สี่หมื่นคนได้มั้งนะ ก็ยังไม่พออะ
มันเป็นฆาตการหลายระดับด้วยกันนะไม่ใช่เฉพาะแพทย์หรอก นะ
ก็ต้องติดตามดูแล้วกันวันนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขก็รับเรื่องมาแล้ว
ก็นั่นแหละมันสำคัญนะครับเพราะว่าวันนี้เราอ่านข่าวกัน
หมอลืมนู่นลืมนี่นั่นน่ะถ้าสมมุติเรามองกลับมาน้องเขาก็ตีแผ่ความจริงว่าวันนี้
จำนวนหมออย่างเช่นไม่เพียงพอ
อย่างบางคนเขาตีประชากรเท่ากับยังไงก็ไม่พอ
คือหมอน้อยลงอย่างที่บอกวันนี้ไปอยู่โรงพยาบาลเอกชนมากขึ้น
แล้วก็ไปเปิดคลินิกส่วนตัวมากขึ้นหรืออะไรมันไม่ใช่เป็นหมอที่ต้องมาใช้ทุน

บางคนเดี๋ยวนี้ คนที่รู้จักหลายคนเขายอมที่จะเอาเงิน
กู้เงินส่วนตัวคือแบบจ่าย คืน ไปเลยคืน ไปเลย
เพราะว่าวันนี้มันรับผิดชอบไม่ไหว
เพราะว่ามันค่อนข้างจะถูกแชร์ไปเป็นในวงกว้าง
ซึ่งทุกคนคือน้องเขาบอกว่าแต่ทุกคนที่ร่วมงานกับเขาทุกคนคือน่ารักมาก
หรือไม่อยากให้มันไปกระทบกับเพื่อนร่วมงานเขา
เขาก็เลยขอลบทวิตนั้นไป
บุคลากรที่เขาเวียนกันอยู่ในกะในวอร์ดเขาเห็นใจกันนะ
แต่น้องเขาบอกนะว่าคือมันก็มีคนที่ทนได้และทนไม่ได้
น้องเขาอาจจะมีความอดทนไม่เพียงพอเองก็ได้

เราไม่ต้องไปมองไกลถึงต่างจังหวัดนะ

เวลากลับมาไปดูสิโรงพยาบาลพระมงกุฎ
คือเขามานอนคิวตั้งแต่สามทุ่มสี่ทุ่มวันนี้แล้วนะ
เพื่อที่จะเจอหมอเที่ยงสิบเอ็ดโมงของวันพรุ่งนี้ ใช่

คลินิกนอกเวลาก็คือแบบติดต่ออะไรไม่ได้เลยอะ
เพราะเฉพาะแค่แบบคนไข้เก่าที่อยู่ที่แบบรักษากันอยู่แล้วเนี่ย

เขาบอกว่าถึงวันเวลาที่เราจะต้องกระจาย
ไม่ใช่เฉพาะกระจายความเจริญนะฮะ
วันนี้มันถึงเวลาที่กระจายสาธารณสุข
ไปให้ถึงบ้านเขาแล้วด้วยอืม

กระจายความเจริญไม่ให้ไม่ให้เจริญไปกระจุก

คือที่บอกว่าเอ๊ะตอนช่วงโควิดเนี่ย

เขาไม่รู้สึกว่าเขาได้รับสวัสดิการ
หรือการดูแลที่มันบอกว่าเป็นอันดับต้นของโลกขนาดนั้น

หมอพยาบาลยิ่งช่วงโควิดเขาบอกว่า
พวกเบี้ยเลี้ยงค่าเสี่ยงภัยต่างช่วงนั้นเนี่ย
ได้กันครบทุกคนแล้วหรือยัง
มันมีการดูแลเรื่องของแพทย์พยาบาลมากแค่ไหน

ใช่ทุกคนทำงานหมดต่างอาชีพต่างหน้าที่
แต่ภาระรับผิดชอบของหมอเนี่ยมันก็หนักหน่วงนะ

มันก็เป็นหนึ่งในปัจจัยที่เขาแบบเออเขาไม่ไหวว่ะ
คุณผู้ชมส่งมาว่าหลานสาวเป็นหมอต่างจังหวัด

เวลาขึ้นเวรประจำวันเวลาได้
ได้สามพันห้า แต่ตรวจคนไข้ ค่าตอบแทน

เปิดคลินิกคิดทีอะฉีดเข็มทีละห้าร้อยก็
ได้เงินเยอะกว่า ไม่อย่างเดี๋ยวนี้หมอหลายคนก็เลือก

เลือกที่จะสังเกตว่าโรงพยาบาลหลายโรงพยาบาลถอนตัวออกจากเป็นประกันสังคม
ใช่ป่ะคะช่วงช่วงก่อนอันนี้ถอนตัวออกมาเยอะ
หมอหลายคนก็ถอนตัวออกจากการเป็นหมอประกันสังคมแล้วไปอยู่แบบตามโรงพยาบาล
ก็เยอะก็เยอะเหมือนกันเพราะแบบมันไม่ไหวจริง

เหมือนทำงานเยอะแต่ทำไมมันถึงค่าตอบแทนมันมันไม่ balance กันแล้วถาม
คนเราจะเลือกทำแบบนั้นต่อไปไหมถูกไหม

เขามองว่ามันพังทั้งสุขภาพร่างกาย
คือไม่ได้หลับไม่ได้นอนทำงานทำงานทำงาน

โดนฟ้องโดนด่าโดนทุกอย่าง
เพราะเขาต้องแบกรับความคาดหวังของญาติของคนป่วย
แบกรับทุกอย่างเลยอะไรอย่างนี้
สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา